ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เราต้องก่อติดเรื่องนี้กันต่อเราต้องให้ความสำคัญ
ให้ความสนใจกับเรื่องวัคซีน เพราะว่านาทีนี้เนี่ย
มันคือทางออกของประเทศ ถ้าเราได้ฉีดวัคซีนกันเร็วเร็ว
ได้ฉีดกันมากๆได้ฉีดกันในวงกว้างเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวเร็ว
เราจะได้ทำมาหากินกันได้ตามปกติเราจะมีรายได้กันตามปกติ
วัคซีนจะนำไปสู่การเปิดประเทศ เพื่อฟื้นการท่องเที่ยว
ฟื้นเศรษฐกิจอาชีพต่างๆที่ต่อเนื่อง แล้วถามว่ามาจนถึงวันนี้
เรื่องของวัคซีนมันไม่มีปัญหาแล้วไม่ใช่หรือ
หรือตรงไหนที่ยังเป็นปัญหาอยู่ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับว่า
มันยังมีความไม่ชัดเจนลองไล่เรียงดูนะครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะวันนี้วันที่สี่ สี่ห้าหกเจ็ดก็อีกสามวัน แล้ว
วันที่หนึ่งวันที่สองที่ผ่านมา
กรมควบคุมโรคได้ส่งวัคซีนล็อตแรกไปแล้ว
จังหวัดละ สามพันหกร้อย โดส
ส่วนที่เหลืออีกสิบเก้าจังหวัด
ฉะนั้นทุกจังหวัดจะได้รับวัคซีนล็อตที่สองภายในวันอาทิตย์ที่หกมิถุนา คือเขาจะเริ่มส่งกันพรุ่งนี้
อธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ก็บอกว่า ทุกอย่างจะเป็นไปตามนี้
ทีนี้การบริหารจัดการการฉีดก็จะขึ้นอยู่กับจังหวัดนั่นแหละครับ
แต่ว่าประเด็นใหญ่ ที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็คือว่านอกจากล็อตแรก สองแสนสี่หมื่น โดสที่มาอยู่ในมือกระทรวงแล้วตอนนี้
ที่เหลือจะตามมาเมื่อไหร่

เพราะเราได้รับคำตอบกรอกหูมาตลอดว่าภายในเดือนมิถุนายนนี้
เราจะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาจากบริษัทแอสตราเซเนกาที่ผลิตจากโรงงานของสยามไบโอเนี่ย

แล้วถ้าไม่มาตามนัดนัดหรือมาไม่ครบ
การนัดหมายการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในต่างจังหวัด

คือประชาชนมาแล้วมีวัคซีนให้ไม่พอ
เราจึงได้เห็นภาพเห็นข่าว ที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
ว่าหลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาประกาศเลื่อน
อย่างเช่นจังหวัดสกลนครเนี่ย
มีเพจที่เขาประกาศจังหวัดสกลนครเลย
เขาบอกว่าที่จองฉีดวัคซีนประชาชนจังหวัดสกลนคร
ใครที่จองฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อม
ในระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบสี่มิถุนาหกสี่
คือกลุ่มอายุหกสิบปีขึ้นไปและผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคเนี่ย
ให้มารับบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลที่จอง
ในวันที่เจ็ดมิถุนาวันเดียวเท่านั้นครับ

แปลว่าจำนวนคนมาลงทะเบียนสองกลุ่มนี้
มีวัคซีนเพียงพอกับคนสองกลุ่ม
อย่างนั้นเหรอถึงนัดมาแค่วันเดียว

แต่ถ้าคนจองฉีดมีมากกว่าวัคซีนที่ส่งไป
แล้วจังหวัดให้แห่กันไปฉีดภายในวันเดียว
แล้วมันจะเป็นยังไงมันก็ยุ่งสิครับ
ฉะนั้นไฮไลท์สำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่ว่า
ที่อธิบดีบอกผมว่าจะทยอยส่งไปเพิ่ม
ในวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ย
ก็ก็เป็นอย่างที่ว่าเนี่ยวัคซีนที่จะไปถึงเนี่ย
มีจำนวนเท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่

ต้นทางไปจนถึงปลายทาง
ต้นทางคืออะไรครับ ต้นทางคือนี่ วันนี้ตอนเก้าโมงครึ่ง ที่ผ่านมา
เขาส่งมอบวัคซีนให้กับรัฐบาลไทย ผ่านกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อนำไปต่างไปกระจายต่างจังหวัด ฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ
และผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรค มีรัฐมนตรีอนุทินเป็นประธานรับมอบ
มีประหลัดกระทรวงมีอธิบดี ร่วมในพิธีรับมอบด้วย
ทีนี้ที่มันมาเตะใจตรงนี้ นี่ข่าวที่เข้ามาเมื่อเช้านะ
ที่กระทรวงจะได้รับมอบครั้งนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่

หนึ่งไม่รู้จำนวนเท่าไหร่แต่ตอนหลังเมื่อตอนมามอบกันแล้วเนี่ย
เมื่อสักครู่ก็ได้ยินเสียง คุณอนุทินบอกว่า
ได้รับมอบมาอีกหนึ่งล้านแปดแสนโดส
ตรงนี้สำคัญครับหนึ่งล้านแปดแสนโดสเนี่ย
กระจายไปต่างจังหวัดให้เขาเริ่มฉีดกันวันที่เจ็ด
ไม่น่าจะพอ ไม่น่าจะพอเพราะหลายจังหวัดคนจองกันเป็นหมื่นหมื่น
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีของเดิมไปตุนไว้แล้ว สามพัน
จะได้เพิ่มไปอีกที่จะส่งวันเสาร์อาทิตย์นี้
คำนวณดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะพอ พอไม่น่าจะพอ
แต่ละจังหวัดเขาถึงเห็นท่าไม่ดีไงครับ
เขาถึงประกาศเลื่อนไปก่อน วิธีการเลื่อนก็คือเลื่อนออกไปก่อน
แล้วถ้าจะนัดมาฉีดใหม่เขาทำยังไงครับ
คนที่ลงทะเบียนกับหมอพร้อม ก็ให้รอติดต่อ
เขาจะยืนยันกลับไปว่าที่เลื่อนไปเนี่ย

คนที่แจ้งความจำนงลงทะเบียนไว้กับอสม.
ที่ไปเคาะประตูบ้านกันเหมือนที่ลำปางเขาทำเนี่ย
เขาจะแจ้งกลับไปใหม่ว่า
ที่เลื่อนไปเนี่ย จะมาฉีด ได้อีกเมื่อไหร่
โดยเฉพาะที่พูดเนี่ยทั้งหมดคือ
กลุ่มที่มีอายุเกินหกสิบ
ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค อันเนี้ยที่เขาต้องเลื่อนออกไปก่อน
ทั้งหมดเนี่ย มัน มันสะท้อนถึง
การหาความชัดเจนให้ไม่ได้ เราก็ไม่ได้โทษใครหรอกครับเพราะว่าการส่งมอบวัคซีนมันไม่เหมือนสินค้าอื่น
มันเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการผลิต เมื่อผลิตแล้วต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบ
เมื่อกระบวนการตรวจสอบแล้วก็นำไปสู่การขนส่ง การขนส่งแล้วมาจนถึงส่งมอบ
ส่งมอบแล้วจับจัดเก็บมันไม่เหมือนสินค้าอื่น มันต้องรักษาระยะเวลาให้มันต่อเนื่องกันระหว่างการผลิต
การตรวจสอบ การขนการส่งมอบการรับมอบ แล้วการเก็บรักษาแล้วจะส่งต่อไปต่างจังหวัด
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่เหมือนสินค้าอื่นที่เราเอามากองกองตั้งตั้งไว้แล้วก็ส่งกันเมื่อไหร่ก็ได้ผลิตออกมา
อันนี้วัคซีนเราเข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่เนื่องจากไม่มีความชัดเจนตั้งแต่ต้น
สุดท้ายขึ้นมาต่างจังหวัดเขาก็ไปประกาศ พอไปประกาศแล้วเขาก็ต้องเลื่อน
อันนี้ก็น่าเห็นใจทางต่างจังหวัดเขานะครับ เพราะเขาไม่รู้จะทำยังไงมันจะเกิดความโกลาหล
อันนี้จะเป็นบทเรียนว่า วัคซีนเนี่ยมันคือชะตาของประเทศและมันเป็นทางออก
การบริหารจัดการวัคซีนมันคือภาพสะท้อนประสิทธิภาพของการบริหารประเทศ
ประการสำคัญคือ ต้องให้ประชาชนเชื่อมั่น ประกาศอะไรออกไปพูดอะไรออกไปต้องตรวจสอบและให้เกิดความเชื่อมั่น
ถ้าไม่เชื่อมั่นกลับไปกลับมาหาความชัดเจนไม่ได้หาความแน่นอนไม่ได้มันก็จะเกิดสภาพอย่างนี้
มันก็จะเกิดสภาพอย่างนี้เอาละ ไหนไหนก็ผ่านไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ว่า
นอกจากหนึ่งล้านแปดแสนโดสที่มามอบวันนี้ ภายในเดือนพฤศมิถุนายนนี้ ก็จะได้จะได้เพิ่มมาอีก
เพื่อให้ครบเพื่อให้ครบหกล้านโดสตามที่ตามที่ประกาศกันไว้ ฉะนั้นก็เลื่อนออกไปหน่อย
แต่ว่ารอให้มันส่งไปจนถึงมือ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ต้องประสานกับจังหวัด
ต้องบอกจังหวัดเขาไปตรงตรงอย่าให้จังหวัดเขาไปมีความลำบากใจในการเลื่อนไปเลื่อนมา
อันนี้เลื่อนครั้งที่หนึ่งแล้วเลื่อนครั้งที่สองเนี่ยมันถ้าเกิดขึ้นอีกมันจะเป็นยังไง
ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องการประสานตัวเลขเนี่ย
ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขผู้ซื้อกับบริษัทเอสตราเซเนกาหรือฝ่ายหรือผู้ขายวัคซีนยี่ห้ออื่น มันต้องมีความชัดเจน มันต้องมีความชัดเจนว่าตกลงคุณส่งของได้เมื่อไหร่ กระทรวงจะได้บอกไปจังหวัดจังหวัดจะได้ไปนัดแนะประชาชน จะไปนัดแนะกับโรงพยาบาลที่ฉีด จะไปนัดแนะกับฝ่ายโน้นฝ่ายนี้
ทั้งหมดจากนี้ไปเนี่ย ต้องอาศัยความชัดเจนอย่างเดียวครับ ถ้ายังมั่วมั่วซั่วซั่วกันอยู่ ไม่มีความชัดเจนพูดกันคนละทิศคนละทางคุมมัน ไม่ได้หรอกครับ เวียนหัวครับ อันนี้ก็ฝากไว้ว่า วันนี้วัคซีนคือเรื่องใหญ่ชะตาของประเทศ และเป็นทางออกของประเทศ ต้องบริหารจัดการให้เกิดความเชื่อมั่น ถ้าประชาชนไม่เชื่อมั่นเป็นปัญหา
ครับ และเป็นปัญหาที่ไม่รู้จบด้วย นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ ถ้าเป็นตะก